วันตัดสินคดีของน้องชมพู่แล้วนะคะและหลายคนอาจจะไม่ได้มาติดตามเรื่องนี้ไปแล้ว
เพราะห่างหายไปสักระยะหนึ่ง
วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราอยากอัปเดตให้ฟัง
เพราะว่าถ้าเกิดจะให้เรานับถอยหลังนะวันนี้จนกว่าจะถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม

แล้วลุงพล ป้าแตน ทำอะไรอยู่บ้าง อืม ค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ เพราะว่าพี่ติของเราค่ะคุณติคุณกิตติศักดิ์นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเกาะติดกันเลยค่ะ
ลองดูซิเอ๊ะนั่นใคร

เอ้าลุงพลทำอะไรอยู่

แล้วก็ไปเจอลุงพลอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะเกาะติดกิจวัตร

อำเภอวานอนนิวาสที่สกลนคร

ใกล้นัดฟังคำตัดสินของศาลแล้ว

สิ่งที่พี่ติเห็นพี่ติบอกเราแบบนี้ปกติเลย
ลุงพลป้าแตนใช้ชีวิตปกติไม่ได้มีท่าทีกังวลกับเรื่องของคดี
ของน้องชมพู่ที่จะตัดสินสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
ลุงพลไปทำงานที่ศาลพระพรมค่ะอยู่ที่ลานพญานาคเหมือนทุกวันค่ะ
แล้วลุงพลก็เอาน้ำยาเอากระดาษทรายขัดที่องค์พระพรม
แล้วก็ยังมีเหมือนเดิมแหละคุณเพราะว่าลุงพลเขาก็จะมีแฟนคลับใช่ไหม
ลุงพลบอกแบบนี้บอกว่า สองสาม วันที่ผ่านมานะ ฝันแหละ
แต่ไม่มีช่างมาทำเพราะส่วนใหญ่ช่างจะอยู่ในกรุงเทพกัน
ในฝันน่ะเป็นคนลงมือทำเอง
ตื่นขึ้นมาก็เลยตัดสินใจทำเองเลยก็แล้วกัน

ก็เอาน้ำยามาขับพระพรหมค่ะ ลงรักปิดทองใหม่
แล้วก็บอกว่าความฝันแบบนี้ถ้าตามความเชื่อ
เขาถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
การขัดและปิดทองพระพรหมค่ะจะทำให้เราใจเย็นแล้วก็ใจสงบขึ้น

ถ้าศาลตัดสินว่ามีความผิดแล้วอาจไม่รอลงอาญา
เพราะเคยมีคดีบุกรุกป่าสร้างพญานาคเนี่ย

เพราะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปแบบนั้น

ก็คงจะมอบให้ทนายความดำเนินการว่าจะทำอย่างไรต่อไป
กับคนที่ใส่ร้ายลุงพลค่ะ

เนี่ยไม่น่าที่จะมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ

เอาเป็นว่าขออยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดละกัน

ไม่ใช่แค่ลุงพลที่ฝันนะเนี่ยเอาจริงๆ
วันก่อนนะป้าแตนเองก็ฝันเหมือนกัน

แตนบอกป้าแตนฝันว่าอาบน้ำสระผม
ถูสบู่จนตัวสะอาดสะอ้าน
ความฝันแบบนี้คนเฒ่าคนแก่
เขาบอกว่าเป็นฝันที่ดีนะ ก็มันเป็นความฝันความฝันก็ก็ถือว่าฝันดีนะฝันไม่ได้อาบน้ำอาบท่าอะไรประมาณนี้
บู่ทีพีฮันนี่โซฟ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ไปดูในตำราฝันหรือยัง ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่าถ้าอาบน้ำสระผมเลยพวกเนี้ยแบบมันเหมือนกับชำระ
ร่างกายของเราไปมันก็ดี แต่ฝันหลายวันแล้วสามสี่วันแล้ว ก็ดีใช่ไหมครับ อืมเนี่ยก็ฝันมาหลายวันแล้วแหละ สามสี่ วันแล้วบอกแบบนี้
ทีนี้คุณส้มโอค่ะเป็นชาวบ้านกกตูมนามสมมุตินะคุณผู้ชม
คือคุณส้มโอท่านนี้ท่านเคยไปช่วยหาน้องชมพู่มานะคะ
ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสาม นู่นนะถ้าย้อนกลับไป
ยืนยันแบบนี้ถามว่าว่ายังไงล่ะ
วันนี้เนี่ยพี่ส้มโอยังยืนยันเหมือนเดิมไหม
เจ้าตัวบอกว่ายังยืนยันในการให้การเหมือนเดิม
ว่าวันที่น้องผู้หายไปน้องชมพู่หายไปแล้วชาวบ้านไปช่วยกันตามหา
เจอจริงเจอลุงพลตอนสี่ห้าโมงเย็นตรงร่องน้ำ
ห่างจากที่จุดที่ตัวเองยืนอยู่ไม่กี่เมตร
ลุงพลเห็นเลยนะว่าสีหน้าในกังวลใจเหมือลอย
คิดว่าคงเครียดหรือเปล่าที่หลานสาวหายตัวไป

เดินมาแล้วเห็นก็เดินผ่านไปไม่เห็นมาพูดอะไรสักคำ
ซึ่งจริงๆปกติเคยทักทายกันอยู่
วันนั้นวันที่ลุงขึ้นไปรับพระใช่ไหม ใช่ ได้ยินอะไรไหมจ๊ะ ไม่ได้ยิ
นะไม่ได้ยินอะไร
แต่เห็นลุงเดินลงไปในครัว

แล้วเขาไม่ได้พูดอะไร
ลุ้นไหมอยากรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่

อีกหนึ่งคนนะคะก็คือณแตค่ะน้าชายของน้องชมพู่นะคะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องน้องชมพู่มาเนี่ย
ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเยอะเลย

แต่กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปเหมือนกัน
กลายเป็นจำเลยสังคมไปซะอย่างนั้นในช่วงแรกอะค่ะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะไปคุยกับณแตค่ะ
คือต้องบอกว่าณแตอยู่เคียงข้างฝั่งแม่น้องชมพู่มาตลอดนะ
นายนารินหลาโพน้องชายแม่น้องชมพู่เออน้องชายแม่ของน้องชมพู่เนี่ยแหละค่ะ
ตอนนั้นยอมรับเลยว่าณแตขยับตัวทีทัวร์ลงตลอดคอมเมนต์ด่าตลอดเลย

ณแตเล่าเรื่องชีวิตในปัจจุบันนี้นะคะบอกว่าหลังจากเรื่องราวของน้องชมพู่ผ่านไปได้สามปีห้าเดือน
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลย จากเดิมทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ ดูแลเพจ Facebook ขายสินค้าออนไลน์หลายอย่าง
พอเกิดคดีแล้วไปอยู่เคียงข้างกับผู้สูญเสีย กลายเป็นว่าโดนทัวร์ลง โดนกระแสตีกลับ
กลายเป็นจำเลยสังคม มีคนกล่าวหาถึงขั้นว่าเป็นคนร้ายฆ่าหลานตัวเองด้วยซ้ำ
หาว่าฆ่าหลานเอามายัดถังบนเขามีถุงมือที่คล้ายกับถุงมือใช้จับหนูนา
ที่ตอนนั้นณแตเองมีอาชีพเลี้ยงหนูนาขายโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างมาก
ขนาดตอนนั้นอยู่นิ่งไม่ตอบโต้อะไรแล้วอะทัวร์ก็ลงไม่เว้นแต่ละวัน
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยทางโซเชียล วันที่ออกมาชี้แจงผ่านสื่อ
ก็ถูกคนเข้ามาด่าแบบเสียหายหายจนทำการทำงานอะไรไม่ได้เลย
คนใกล้ชิดก็โทรมาด่าแฟนก็บอกเลิกแถมมีสายปริศนามาจากไหนไม่รู้
โทรด่าทุกวัน สุดท้าย ในที่สุดทุกอย่างก็ปรากฏชัดเจนแล้วว่า
เขาคือผู้บริสุทธิ์ที่อยู่เคียงข้างผู้สูญเสียชีวิตถือว่าลำบากเลยแหละ
แต่เขาขอยึดถือคำพูดของเพื่อนคนหนึ่งที่เคยพูดกับเขาไว้ว่า
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องอยู่กับมัน
นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้

ก็เลี้ยงวัวทำนาทำสวนเป็นอาชีพหลักนะคะ

ถามว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไงก็ถือว่าลงตัวแล้วล่ะ
ก็ได้กลับมาอยู่ในจุดเดิมเหมือนตอนเด็ก
ส่วนคดีน้องชมพู่ที่ผ่านมาถือว่าชัดเจน

ว่าใครบ้างที่กล้าดื่มและใครที่ไม่กล้าดื่มค่ะ วันหนึ่งพ่อแม่ผู้เป็นพระอรหันต์พาลูกๆขึ้นไปสาบานวันนั้นแหละเราถึงรู้ว่าอ๋อ มันมันมันมันมีอะไรที่ทำให้เราสบายใจคือ ลูกทุกคนไม่ คือลูกทุกคนกินน้ำสาบานแต่มีอยู่สองคนไม่ไม่ไม่ดื่ม มัน
เห็นแปลกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า

การบวชใจก็คือไปทำอะไรผิดมา

ก็คือแสดงออกมาแต่ไม่พูดอะไร

ณแตบอกว่า สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ผลคำตัดสินจะออกมาในทิศทางไหน
ก็จะเคารพการตัดสินของศาลค่ะ